ครับความหัวร้อนเป็นเหตุให้รายเดอร์กับโชเฟอร์แท็กซี่

ทีนี้มีคนมาห้ามมีคนขับรถผ่านมาพอดี
ปกติแล้วคนนี้มักจะจัดไฟล์การชก
ก็คือจับนักมวยมาชกกัน

เหรอ อะไรมึงอย่ามึงอย่าลูกผู้ชายเรา ลูกผู้ชายมึงพูดมาเลยมึงกล้าสาบานไหมว่ามึงปาดกูมึงเบียดกูอะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น พี่เพิ่งไปพี่เห็นใช่ไหมเขาเบียดผมผมจะ เบียดที่ไหนพี่ผมเบียด ดูมึงแกล้งกูเนี่ยกูขับมาแล้วดูมึงมึงเบรกอย่างนี้เหรอ

โอ้โหคุณผู้ชมจังหวะนั้นต่างฝ่ายต่างขึ้นแล้วอะ

นี่เกิดขึ้นเมื่อวานบ่ายๆครับปากซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบ

คือเป็นโชเฟอร์แท็กซี่เขียวเหลืองครับกับหนุ่มรายเดอร์
หัวร้อนทั้งคู่ครับก็โตเถียงกันอยู่บนท้องถนน
เป็นจังหวะที่เสียโบ๊ทพี่น้ำแข็ง

หรือชื่อจริงคือคุณนัทเดชวชิระรัตนวงศ์ก็ขับเก๋งผ่านมาพอดี

ตะโกนบอกพี่พี่ใจเย็นใจเย็นเรียกตำรวจดีกว่า

ตอนนี้ต้องทำหน้าที่เป็นกรรมการครับ
ลงจากรถคือไปจอดรถไว้ในซอยนะเสียโบ๊ท
แล้วก็ข้ามถนนไป

คือถ้าคู่ขัดแย้งเจอกันแล้วไม่มีคนกลางเนี่ย
ต่างฝ่ายต่างก็พูดในความฝั่งตัวเองไง
แต่พอมีเสียโบ๊ทเข้าไปเป็นคนกลาง

สุดท้ายฝั่งรายเดอร์เองก็ใจอ่อนให้อภัย

ทีมข่าวได้คุยกับเสียโบ๊ทด้วยนะคุณผู้ชม
เสี่ยโบ๊ทเล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ยมันผมอยู่ใกล้ที่สุด
ติดกับเขามาเลย แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราลงไปพูดไป ช่วยกันปลอบช่วยกันคุยเนี่ยผมว่าสถานการณ์มันจะไม่บานปลายแต่แค่คำว่าขอโทษเองมันไม่ได้มันไม่ได้แบบอะไรเลยครับ
สุดท้ายแล้วจะไปจะไปเก่งใส่กัน
จะแบบไม่ยอมกันมันก็ไม่จบอะเนาะ ครับผมอืมครับ
ส่วนที่ว่าต้นเหตุต้นสายปลายเหตุ
มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างแท็กซี่กับรายเดอร์คัน

ขับรถไปเฉี่ยวมอเตอร์ไซค์ของไรเดอร์ แล้วยังจะเบรกกระทันหันเพื่อให้ไรเดอร์เนี่ยชนท้าย แต่พอเรื่องจบลงแล้วครับทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินแล้วก็

นี่แหละคุณผู้ชมคือทำงานคล้ายกัน

ต่อยกันเลยฮะอาชีพเดียวกันที่ต่อยกัน

ส่วนตัวเสียโบ๊ทก็อยากฝากไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนน
ว่าถ้าเกิดเหตุอะไรตั้งสติก่อน

ช่างมัน ช่างมันใจเย็นนะ
เรื่องเล็ก น้อยก็ปล่อย ให้ผ่าน ไปครับ แล้วเรา ก็ อีก คือ